ที่จังหวัดตราดผู้หญิงคนนี้ท้องห้าเดือนนะ
ไปเดินร้องไห้อยู่ริมถนนฮะ
คือทะเลาะกับสามีแล้วสามีเนี่ยไล่ออกจากบ้านนะครับ
ยังดีนะเพื่อนเนี่ยโทรให้กู้ภัย
พี่ช่วยตามดูเพื่อนหนูหน่อย

ตอนนี้คือประมาณสักสี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มสิบห้าได้
ของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ศูนย์วิทยุสมาคมกู้ภัยรับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า

เดินร้องไห้อยู่ริมถนนสุขุมวิทย์สายสาม
บริเวณสามแยกไฟแดงอบตวังกระแจอำเภอเมืองตราดครับ
กู้ภัยรีบไปเลยนะครับไปเจอผู้หญิงคนนี้จริง
เดินร้องไห้อยู่เข้าไปสอบถามนะ
แต่ผู้หญิงคนดังกล่าวไม่ยอมพูดคุยด้วยครับ
กู้ภัยทำยังไงอะก็เลยโทรกลับไปต้นทาง

ที่โทรมาแจ้งขอความช่วยเหลือเนี่ย
ทำให้ทราบชื่อของผู้หญิงคนดังกล่าวชื่อ
นางสาวสุริยาพรขอสงวนนามสกุลเอาไว้นะ
ครับอายุยี่สิบเอ็ดปี คือเพื่อนของเธอเนี่ยเล่าบอกว่า สุริยาพรเนี่ยนะพี่นะเธอทะเลาะกับ
สามีมีปากเสียงกันแล้วก็ถูกสามีไล่ออกจากบ้านที่อำเภอคลองใหญ่นางสาวสุริยาพร
เก็บเสื้อผ้าเลยแล้วก็นั่งรถมาลงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดตราดจะต่อรถ
กลับบ้านเกิดเธออยู่ที่พระนครศรีอยุธยาแต่ตอนนั้นรถมันหมดหมดเวลาวิ่งแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
สุริยาพรก็เลยเดินออกจากท่ารถไปท่ามกลางความมืดนะครับเพื่อนพยายามโทรหา
เธอก็ไม่รับอีกทั้งสุริยาพรนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ คือเขาท้องห้าเดือนแล้วนะ
เริ่มมองเห็นเขาลางแล้วแล้วเมื่อกี้ตรงตรงตรงคันนะฮะ นะฮะ คือเพื่อนบอกโอ้โห
กู้ภัยพี่ห่วงเหลือเกินเดี๋ยวจะใครจะทำอะไรซะหรือเปล่าเพื่อนก็เลยนะฮะโทรศัพท์มาแจ้งกู้ภัย
ให้มาตรวจสอบแบบนี้แหละครับ
น้องแม่ขึ้นรถไปที่ไปส่งแม่งแล้วอ่ะข้าวไปบ้านกันเนาะ
ยอมที่จะรับความช่วยเหลือจากพี่กู้ภัยนะครับแล้วก็ขึ้นรถไปส่งอย่างที่พักต่อไปนะครับ
ต้องขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะฮะ